เรื่องราวสุดช็อกเลยค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีหลายคนแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันเยอะเลยทีเดียว
กับเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวพลัดตกลงมาจากตึกที่สูงนั่นเองแถวแถวหลาซานนั่นเอง
ก็ทราบชื่อมาว่าเป็นน้องน้ำหวานหยาดรุ้งนะคะเธอเนี่ยเป็นนางเอกเอ็มวีค่ะ
ก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะพบกระดาษเขียนข้อความเลขที่ห้องชื่อนามสกุล
แล้วก็เบอร์ติดต่อแฟนของเธอเอาไว้ที่ข้อเท้าด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบน้องน้ำหวานนางแบบวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ค่ะ
เธอก็มีผลงานเป็นนางแบบนะคะรับรีวิวถ่ายสินค้ามากมายในโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ
ก็มีเพื่อนในวงการอย่างคุณเจมส์เชิญยิ้ม
แล้วก็คุณเอกอนุภาพวงกระเทย สี่จุดศูนย์ นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยติดภารกิจทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็มีการโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็พยายามสืบหาว่า

ก็เลยวีดีโอคอลสอบถามถึงที่มาที่ไปเหตุสลดดังกล่าวค่ะ
เดี๋ยวไปติดตามส่วนหนึ่งของวีดีโอคอลอันนี้เลยค่ะ
น้องน้ำหวานอยู่ก็โทรแซวกันเล่นๆนะครับพอดีน้องโพสต์ขายเตียงคือครั้งแรกที่เจอน้องเป็นโรคซึมเศร้าน้องก็มาหามาเล่นละครกับพี่เนี่ยแหละขอบคุณมากนะพี่ถ้าเกิดไม่เจอพวกพี่

ตัวตายไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกจะเป็นสิงคโปร์หรือเปล่าคราวที่แล้ว ไปแต่ ตอนนี้เขาได้แฟนใหม่หรือยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าเคยเจอมาที่กองถ่าย มิวสิกเอ่อแฟนเก่าไม่มีสมองอะครับไอ้กระดาษที่น้องเขียนไว้ที่ข้อเท้าอะว่าเออติดต่อเบอร์พ่อเบอร์นี้ติดต่อเบอร์แฟนนี้โทรจนกว่า
คิดว่ามันเป็นลางไหมคะที่เล่น เอ็ม วี เพลงนั้นน่ะ
ค่ะอย่างที่คุณเจมส์ได้บอกเล่านะคะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วเนี่ย
น้ำหวานเองก็ได้มีการพูดคุย

ก็ได้มีการบอกเล่าเพื่อนร่วมงานเอาไว้ด้วย

ซึ่งเธอเองก็เหมือนได้สติกลับมา

ซึ่งทำให้เธอนั้นตัดสินใจทำเรื่อง

จะปล่อยไปเองนะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวกันด้วย